ด้วยแล้ว อันนั้นน่ะถอด แต่ไอ้ที่บุกมีนะ
ที่เป็นเรื่องคดีความจำกันได้ไหมที่องค์การเพศสัตว์ไปฟ้อง
หมอบุญบอกว่าแต่เรื่องนี้ฟันทะลุทิ่มประตูไปนู่นเลย
อ่าน่าดูว่าหลักฐานที่ออกมามันจะเป็นยังไง
ใช่ฮะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าถนนทุกสายก็มุ่งพุ่งไปหาหมอบุญเหมือนกันนะ นะครับ
เมื่อวานนี้รุนแรงร้อนแรงก็คือพี่อัดอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เมื่อวานนี้ไปแจ้งตำรวจปอทเอาผิดหมอบุญครับ ครับ เอาผิดทำไมอะ
ผิดพรบคอมพิวเตอร์ไปเองคุณอัจฉริยะไปเองฮะ
ไปยื่นกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตำรวจบชสอทเอาผิดนายแพทย์บุญวนาสินประธาน
กรรมการบริษัทของธนบุรีเฮลแคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน
ผิดเพราะอะไรเพราะหมอบุญให้ข่าวมาตั้งหลายทีแถลงข่าวหลายครั้งหลายคราว
บอกว่าติดต่อวัคซงวัคซีนได้แล้ว ยี่สิบ ล้านโดสไหนอะ ตั้งแต่สิ้น ค่ะ

วรรณกรรมในการลวงโลกครั้งนี้ มันก็พูดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
มันก็จะเป็นหลายกรรมหลายกรรมหลายกรรมต่อไป

วาธกรรมที่เขาบอกว่าเขาได้วัคซีนมาแล้ว

มองขนาดนี้เลยฮะมองว่ามันเป็นการพูดให้ข่าว

ส่วนหมอบุญก็ยืนยันเดี๋ยวถ้าเจอต่อหน้านะ
เพราะอะไรหมอบุญยืนยันว่ามีหลักฐานการเจรจา
ซื้อวัคซีนไฟเซอร์ชัดเจน
จากนี้จะทำสองเรื่องเรื่องแรกเอาเบา
เบาก็คือจะแจ้งกับคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นะ
กรตจะแจ้งกับกรตชี้แจงเรื่องของตลาดหุ้น
อีกเรื่องหนึ่งจะฟ้องกลับคุณอัด
ล้านเป็นอย่างต่ำฐานทำให้หมอบุญเกิดความเสื่อมเสีย

ทั้งหมดให้กับกรตนะครับ แล้วก็
ให้กับ ถ้ามีการฟ้องร้องจริงก็ยินดีที่จะ
สอบสวน นะฮะ หลักฐานที่เรามีทุกอย่างนะครับ ก็จะมอบให้ ค่ะ
เรื่องการสั่งซื้อวัคซีนการติดต่อต่างๆนะฮะ

แล้วก็ถ้าหากว่าคุณสัตยะเนี่ยฟ้องทำให้เราเสียหาย
เราจะฟ้องทางอาญาและเรียกค่าเสียหาย ร้อยล้านบาท
ได้ยินยังจะฟ้องทั้งแพ่งและอาญาหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ

ยังไม่มีกำหนดเวลาชัดเจนแต่ประมาณนี้สัก สามถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้า
รวบรวมพยาหลักฐานเนี่ยคุณอัดเตรียมรอรับ

ที่หมอบุญจะมีการฟ้องกลับได้เลยครับ ค่ะ

เดี๋ยวหันมาทักทายคุณโรสลินสักแป๊บหนึ่งนะครับ

วันนี้คุณโรสลินนี่ติดภารกิจ นะ ใช่

คือก่อนหน้านี้มีการยืนยันออกมาจากภาครัฐแล้วแหละว่า
ไม่เสียค่ารักษาพยาบาล
แต่ช่วงหลังเนี่ยยังคงได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง

บางคนหลายหมื่นห้าหมื่นก็มีแปดหมื่นก็มีเนี่ยนะคะ
เอาฟังความชัดเจนอีกครั้งนะคะจากราชกิจจานุเบกษาค่ะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะได้เผยแพร่ประกาศ
กระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับกำหนดผู้ป่วย
ฉุกเฉินโรคติดต่ออันตรายกรณีโควิดสิบเก้าฉบับที่สองค่ะ
ข้อความระบุแบบนี้นะคะบอกว่าผู้ป่วยโควิด๑๙
และประชาชนที่ได้รับการฉีดป้องกันโรคโควิดจากภาครัฐ
ถ้าเกิดการแพ้วัคซีนหรืออาการไม่พึงประสงค์
ที่เกิดจากการฉีดวัคซีนที่ย้ำแบบนี้นะคะ
ที่ภาครัฐจัดสรรให้ถือว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
จำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
แต่ไม่คุ้มครองสำหรับกรณีที่ประชาชนไปฉีดวัคซีนทางเลือกนะคะ

ไทยคู่ฟ้าค่ะเป็นเพจทางการของทางรัฐบาล
เผยแพร่ประกาศนี้ออกไปบรรดาคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
เข้ามาแสดงความคิดเห็นตั้งคำถามกันเลยนะคะหลายคำถาม
เอาคำถามแรกประกาศให้รักษาฉุกเฉินฟรี
แล้วมีโรงพยาบาลไหนรับรักษาบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่า

ใช่ค่ะก็บอกว่าฟรีแต่ตอนนี้รักษาที่ไหนได้นะคะ
บางส่วนก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่คุ้มครองคนที่ฉีดวัคซีนทางเลือกไปด้วย
นั่นก็ถือว่าเขาฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะถ้ารัฐจัดสรรวัคซีนมาให้เอาเป็นแบบที่ดีแล้วก็เพียงพอ
คนก็ไม่เห็นจะต้องไปฉีดวัคซีนทางเลือกให้เสียเงิน
แต่ย้ำแบบนี้นะราชกิจจานุเบกษาเขาประกาศหลายรอบแล้วนะคะ

เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้เอกชนก็ได้รัฐบาลก็ได้
แต่ก็ยังมีแต่อยู่ดีแล้วค่ะเพราะได้ยินเป็นระยะนะคะ